จริงแต่ว่าเราจะพาไปกินแกงกะหรี่ของสองหนุ่มรุ่นใหม่ที่เขานำสูตรแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่น
ผสมผสานกับแกงกะหรี่แบบอินเดีย
คือต้องยอมรับว่าเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
แต่ว่ามีความอร่อยทั้งสองแบบทั้งแกงกะหรี่อินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ
เป็นร้านแกงกะหรี่หลังบ้านความโดดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้
แกงกะหรี่ที่เสิร์ฟพร้อมกับหอมทอดดอกไม้
เออเก๋เหมือนกันนะนี่คุณดูสิเห็นไหมเขาเสิร์ฟมาแบบนี้
กลิ่นหอมคือต้องบอกเลยว่ากลิ่นของแกงกะหรี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
กลิ่นหอมมากเพราะว่าส่วนผสมหลักของแกงกะหรี่ก็คือหอมใหญ่
แล้วก็ความหวานกับความเผ็ดของแกงกะหรี่กับหอมใหญ่

เขาบอกให้ลองกินคู่กันกับหอมทอด
มันจะอร่อยมากมันจะเข้ากันมาก
ลองไปฟังเสียงของสองหนุ่มคนรุ่นใหม่หน่อยว่า
ทำไมต้องเป็นแกงกะหรี่หลังบ้าน Backyard Curry ค่ะ

ก็เพราะว่าด้วยการที่พีมนะครับลาออกจากงาน
มาทำสูตรทำอะไรต่างๆของแกงกะหรี่ของเรานะครับ
ก็เริ่มทำที่ครัวหลังบ้านของเรา
ผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างของร้านเรา

เราทำแกงกะหรี่ทดลองทำกันนะครับ

เราเลยใช้ชื่อ Backyard Curry แกงกะหรี่หลังบ้าน

เป็นแบบแกงกะหรี่ที่โฮมเมดทำเอง

ผมชอบนะหลังบ้านอะ
คือปกติครัวก็อยู่หลังบ้านอยู่แล้วไง
มันเป็นแบบความหมายดีน่ารักที่เข้าใจง่ายด้วยนะคะ
คือจากความชอบที่ชอบชวนกันไปเอ้ย

ใช่ไหมเออไปกินแกงกะหรี่กันใช่ไหมล่ะ
ร่อยแกงกะหรี่ญี่ปุ่นใครก็ชอบกิน
คือคุณชนะก็เออเอะอะก็ไปกินแกงกะหรี่กันไหมเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกันเขาก็ชวนกันไปกินแกงกะหรี่แบบนี้
จนสุดท้ายตัดสินใจเอ้าเราชอบทาน

ใช่ไหมตัดสินใจเปิดร้านแกงกะหรี่หลังบ้านไปเลย
ก็ต้องบอกว่าน้ำแกงกะหรี่ของเขาเป็นสูตรที่คิดค้น
ทดลองแล้วก็อร่อยโดนใจใครหลายคนนะ
ทดลองทำไปประมาณสามสิบกว่าหม้อ
จนได้รสชาติที่แบบขายอยู่ในปัจจุบันนี้

ถึงเป็นแกงกะหรี่ในแบบญี่ปุ่นผสมอินเดีย

แกงหรี่ของเราครับจะเป็นแกงหรี่ญี่ปุ่นผสมอินเดีย

มันจะมีความเครื่องเทศที่ค่อนข้างหนักแน่น
และผมเชื่อว่าคนไทยชอบเครื่องเทศเช่นกัน
บวกกับคนไทยเนี่ยมีมีนิสัยในการกินอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยเอาแกงกะหรี่ของผมนะครับ
ที่เป็นแกงกะหรี่อินเดียผสมญี่ปุ่น แล้วเสิร์ฟเป็นแบบญี่ปุ่นท
พวกคนไทยเราก็ทานอาหารญี่ปุ่นที่หลากหลายนะ

เขาก็เลยเอาจุดเด่นมาผสมผสาน

เขาจะไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่าน้ำสต๊อกหมูของเขา
แล้วก็ผงกะหรี่ที่ทำเองจากเครื่องเทศอินเดีย

ทำมาจากเครื่องเทศอินเดียสิบห้าชนิด

แล้วใส่ซอสญี่ปุ่นแท้ด้วย
เพิ่มมิติความเผ็ดร้อนด้วยพริกหมาล่า

เพราะฉะนั้นร้านนี้เขาจะมีความเผ็ดให้คุณเลือกถึงสามระดับ

และออมเล็ตก็คือเนี่ยมีไข่ด้วย

ส่วนข้าวแกงกะหรี่หอมทอด

สารภาพเลยว่าดิฉันแอบลองสั่งแล้ว

คือแกงกะหรี่ของเขาจะมีความเข้มข้น

เข้มข้นคือกลมกล่อมมีความเผ็ดร้อนจัดจ้านแต่ยังคงสไตล์ญี่ปุ่น
คุณสารภาพกับผมอีกอย่างที่คุณสั่งเนี่ย
สั่งเพราะรสชาติหรือสั่งเพราะพ่อค้า
พูดได้เหรอ รสชาติสิใช่ไหม
เห็นพ่อค้าหน้าตาดีไม่ได้เลย